ราแซ่บบายหมอปูโลกเบี้ยว นักพยากรณ์ดวงชะตา ช่วงที่แล้วนะคะเราได้อัปเดตดวงไปแล้วนะคะห้าเดือนด้วยกันสำหรับคนที่เกิดในเดือนมิถุนายนถึงตุลาคมค่ะซึ่งกลับมาในช่วงนี้นะคะแน่นอนเราก็มาเริ่มกันเลยที่เดือนพฤศจิกายนค่ะ

ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ
ก็ด้วยความที่อาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยเถียงไม่ค่อยถาม นะ

เงินเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่ถ้าสมมุติจะเป็นหนี้นะถ้าสมมุติจะเป็นหนี้นะ
ก็จะมีสถาบันการเงินเนี่ยยินดีให้เป็นหนี้

ค่ะจะซื้อบ้านอะไรไปกู้เลย
จะซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรคือคือ

มันแปลว่ามีเครดิตนะ

ถึงเขาไม่มีเครดิตเขาก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนนำ
ความรักราคาของเดือนพฤศจิกายน
ความรักเดือนพฤศจิกายนอาจจะไม่ค่อยสนุกนักสำหรับใครที่ไม่ชอบคนแก่

หรือถ้าไม่ต่างก็จะได้คนในเครื่องแบบ

ธันวาคมไม่ค่อยสนุกนักโดยเฉพาะเรื่องครอบครัว
เรื่องการทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อาจจะมีการปะทะอารมณ์กันความคิดเห็นไม่ตรงกัน

ใช่สมมุติว่าเราต้องทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มอย่างนี้
อาจจะแบบว่ารู้สึกว่ามันมันขัด
แต่ว่าอันนี้นะจะต้องเตือนทุกคนเลยนะคะที่กำลังดูอยู่
คือการทำงานเนี่ยเราไม่ทำงานคนเดียวอยู่แล้ว

แล้วต้องมีทีมมีเพื่อนร่วมงานมีอะไร

ร้อยพ่อพันแม่แต่ละคนเนี่ยเขาก็ถูกเลี้ยงมาแตกต่างกัน ค่ะ
เราเองจะต้องสงบอารมณ์ให้ได้
แม้แต่ค้าขายเนี่ย ลูกค้ายังทำให้เราหงุดหงิดได้เลย

การเงินของเขาล่ะเผื่อดีเผื่อใจเย็นขึ้น
ไม่ดีไม่ดีเหมือนกันการเงินก็จะต้องจ่าย
แต่ว่าถ้าจ่ายเพื่อครอบครัวจ่ายเพื่อซื้อของเข้าบ้านถือว่าโอเค
อันนี้พูดคือหมายถึงว่าเงินก้อนใหญ่
แต่ถ้าเงินก้อนเล็กอยากได้โทรศัพท์
เราก็ดูสิความจำเป็นอาจจะโทรศัพท์มันจะจำเป็นต้องเปลี่ยนแล้ว
ก็ซื้อแต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้อง โอเค
แต่ยังไงไอ้ที่พูดมาเนี่ยก็คือของใช้ในบ้านถูกไหม
มันไม่ได้ของใช้ที่ออกไปครอบครัวอื่นอะไรอย่างนี้
ความรักความรักเนี่ยด้วยความที่
ไม่ ไม่ ไม่ดี ธันวาคม
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะหงุดหงิดที่ทำงาน

เงินทะเลาะกันเพราะคนหนึ่งจะซื้อคนหนึ่งไม่ซื้อ

ก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะ

เพราะว่าเป็นเดือนที่มีความขยาย
แต่คำว่าขยายเราก็ต้องระวัง

ดีมันก็ดีขยายเลวมันก็เลวขยาย

เราไม่รู้ว่าอาทิตย์อาทิตย์นี้มันจะเป็นอาทิตย์ที่

ถูกมันจะใช้คำว่าขยายเลย
ถ้าเราทำดีมาเราอาจจะได้

อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า แต่ถ้ากำลังเจ๊งอยู่

มันก็ จะขยายเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูว่าเฮ้ย ขยาย

หรือเรายังจะแบบว่าฝืนทำไป

ถ้ามีอยู่แล้วอย่าไปไม่พอใจ

บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะอยู่นิ่ง
แต่บางทีคนอื่นเข้ามาเอง

คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้ให้น่าตื่นเต้นแล้วก็ไม่มีอะไรให้แบบเตือนเท่าไหร่
ไงก็อย่างนั้นเช่น ใช่ที่ผ่านมาเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม อยู่นิ่ง
ทั้งสามเรื่องเลยไหมคะเรื่องงานเรื่องเงินความรักเลยป่ะ

อารมณ์เป็นไงคะ กุมภาพันธ์เนี่ยบางทีจะหงุดหงิด

ตามเพื่อน สมมติว่าสมมติเพื่อนอารมณ์เย็นนะเขาก็จะเนิบตาม

เออนั่นแหละ เออว่าอย่างนั้นนั่นแหละ
เฮ้ย มาเป็นเพื่อนเรา

เงี้ย เพื่อนว่าไหนว่า

แบะแชะเหรอ ใช่

อยากทำอะไรเลยอยากเปิดแอร์นอนอย่างเดียว

Slow life slow life เพราะฉะนั้น
ถ้าเป็นแบบนี้ทำให้การงานการเงินเป็นยังไงคะ

ใช่เพราะคุณขี้เกียจไง ใช่
ฉะนั้นรู้ตัวไว้แล้วก็แอคทีฟเอานะคะ
ไม่งั้นเนี่ยคุณจะมีปัญหาเรื่องการงานการเงิน

ก็มีปัญหา อ้าวก็เลื่อยเปื่อยไม่สนใจเลยเพราะฉะนั้นพอไม่สนใจกันไม่ใส่ใจ
กันเนี่ย ฝ่ายอีกฝ่ายเขาจะนอยนะ มันก็มีปัญหา

เออแน่นอนเขาต้องน้อยใจอยู่แล้วเขาต้องแบบว่า

ว่าเรื่องการงานการเงินความรักเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหา
ใช่แต่ว่ายังเหลืออีกสองเดือนสุดท้ายคุณผู้ชม รอเดือนเกิดตัวเองอยู่เนี่ยเมษา ใจเย็น
ใจเย็นเมษาต้องใจเย็นด้วยนะคะ
แต่ตอนนี้เนี่ยนะมาลุ้นกันดีกว่าว่าประเด็นโหลาแซ่บที่ว่า
หนุ่มสาวเกิดเดือนไหนมีเกณฑ์เสียทรัพย์เพราะคนรักเป็นเหตุ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพักสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นกันดีกว่าว่าเดือนไหนค่ะ